เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คนเลิกงานกันด้วย
แล้วก็ใช้ขนส่งมวลชนกันเยอะไปใช้บริการของห้างแถวนั้นเยอะ
ด้วยแล้วก็ในห้างอีกแล้วใช้คำนี้
ไปก่อเหตุกับสถานที่ที่มีคนอยู่เยอะนะฮะ

ผมเข้าไปดูเพจตำรวจตำรวจก็ยืนยันจับได้แล้วนะครับ

จับได้มาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
แต่ว่าคืออย่างนี้พอเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเนี่ย
มันก็มีภาพในจุดที่เกิดเหตุอะไรต่าง
จะขออนุญาตตรงนี้ว่านำเสนอได้แล้วนะ
เพราะว่าเหตุการณ์ก็จับคนร้ายได้แล้วเนี่ยนะครับ
มันมีจุดที่ตอนที่เกิดเหตุมันมีเสียงปืนดัง

สี่นัดนะคุณกายถ้าเราได้ยินจากตรงนี้
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้ได้
คืออย่างนี้เราไม่ได้ฟรีสภาพไว้นะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอน สิบหกหนึ่งหนึ่ง อะ

จังหวะที่มันดังสักประมาณนัดสองนัดแรก

ส่วนใหญ่คือไม่ได้เดินออกไปดูด้วยซ้ำไปถูกไหมฮะ
คือจังหวะนั้นคนอาจจะคิดว่าเสียงอะไร
อาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าเกิดอะไรขึ้น

ใช่ใช้เวลาลงทั้งหมดประมาณเป็นนาทีนะฮะ
จากสี่โมงสิบเอ็ดไปสี่โมงสิบสองเกือบนาทีนะฮะ
แล้วก็จนกระทั่งเดินออกไปดูสักประมาณสี่นัด

ก็เนี่ยอย่างน้องดิวที่เราคุยกันเมื่อตอนต้นรายการน้องดิวก็บอก
คือไม่ทราบว่าตอนที่เกิดเหตุมันเป็นยังไง
แต่เขาสังเกตว่ามันมีเรื่องที่เป็นเหตุร้ายเกิดขึ้น
เพราะว่าเขาเห็นทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
หรือว่าคนในห้างเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียวกันก็คือเดินออก
อันนั้นถึงสัมผัสได้ว่ามันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแล้ว
นะคะแล้วนั่นก็เป็นที่มาว่าทุกคนก็พยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากห้างให้ได้เร็วที่สุด
ใครมีรถลงไปเอารถแล้วก็ขับออกมา
ใครที่มาตัวเปล่าหรือจะเอาชีวิตรอดในตอนนั้นก็พยายามจะออกจากห้าง
มันก็จะเป็นช่วงเวลาของการชุลมุน อันนี้ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดก็จะประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดถึงสิบสองนาทีนะ ใช่ก็คือช่วงเวลาสักประมาณเกือบสี่โมงสิบห้าก่อนเข้ารายการที่เรารายงานไปเมื่อ
ครู่นะครับคุณผู้ชมครับ อะย้ำอีกครั้งจับได้แล้วใช่ไหม อืม
คำถามถัดมาคือแล้ว ใครก่อเหตุ ค่ะ ใช่
แรงจูงใจคืออะไรใครก่อนดีกว่านะ
ปฏิบัติการตำรวจนั้นได้มีการนำเรียนผู้บังคับบัญชาที่ได้รับรายงานมาจากทางสน.ปทุมวัน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุที่ห้างสยามพรากอน
ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับผู้ต้องหานั้นผมใช้คำว่าเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปี
ปีเท่านั้นนะครับอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยอมวางอาวุธคุมตัวได้ที่บริเวณชั้นสาม
ผู้บาดเจ็บเบื้องต้น มีหนึ่งคนนำส่งโรงพยาบาล นะครับ
เดี๋ยวเราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรายงานนะครับ

ใช่อันนี้คือข้อมูลของสนปทุมวัน
ผู้ต้องหาอายุสิบสี่ปีแล้วอย่างที่เราได้เห็น
การแต่งกายของเขาซึ่งไม่ทราบแรงจูงใจจริงๆนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าดูจากการแต่งกายเนี่ยนะคะก็คือสวมเสื้อสีเข้ม
หมวกแก๊ปสีน้ำตาลเข้มกางเกงสีน้ำตาลรองเท้าผ้าใบสีดำอาวุธปืนสั้น นะคะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นภาพที่จับได้ในตอนนั้นแล้วก็
ทางตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลมาฝากเตือนประชาชนว่าใครที่อยู่ในห้างติดอยู่แล้วต้องการความช่วยเหลือก็ให้ติดต่อตำรวจนะคะเนี่ยตอนเบื้องต้นที่ออกมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็สามารถติดตามตัวเขาได้แล้วก็ควบคุมตัวได้ในที่สุดนะคะคือหลังจากที่ควบคุมตัวได้เนี่ยคาดว่าสถานการณ์ก็จะค่อยค่อยทยอยกลับเข้าสู่ภาวะ

ไม่จำเป็นและช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่สามารถช่วยได้นะฮะ อันนี้นะตัวหนังสือค่อนข้างเล็กเลยผมอ่านให้ฟัง นะฮะ ซ่อนเมื่อไม่สามารถหลบหนีออกจากพื้นที่ให้หาสถานที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนตัว นะครับยกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยล็อกประตูและหาสิ่งของมาใช้กีดขวางคนร้ายเพื่อไม่ให้มาถึงตัวนะฮะสออืม อืม ๆ ค่ะ ง ซ่อนให้พ้นสายตาโดยหลบหลังสิ่งของขนาดใหญ่
ปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ สี่อยู่ให้เงียบที่สุดนะฮะห้าม พูดคุย หรือใช้เสียงนะครับอันนี้เด็ดขาดนะ และส่วนอันสุดท้ายคือสู้เนี่ย ทางเพจที่ทางตำรวจเขาลงเนี่ยบอกว่าอันนี้ ทางเลือกสุดท้ายจริงๆนะ สู้กับทางคนร้ายเนี่ยหนีไม่ได้แล้วซ่อนตัวไม่ได้แล้วคนร้ายกำลังจะเข้าอืมอืมค่ะ อืม อืมอืมมาครับ ร่วมกันสู้สุดกำลังเพื่อให้มีโอกาสรอดใช้การซุ่มโจมตีโดยไม่ให้

ชั่วโมงได้หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นนะครับ